คือวัดรอบเอวอยู่รอบเอวได้

นี่เอวคุณเท่าไหร่
จะบอกคุณผู้ชมเอวดิฉันเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจ
แต่จะให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเอวเนี่ยห้าสิบหกนิ้ว
นี่ มันคือจะต้องใหญ่ประมาณนี้เลย
คุณอริยาสามคน เออคุณสองคนสามคน
ใช่คุณสุภานีมาอยู่ในวงนี้ยังได้เลย
นี่แหละคือเป็นกฎของทางการบินไทยเกี่ยวกับเครื่องบินรุ่นใหม่
ที่บอกว่าไม่จำหน่ายตัวโดยสารให้กับผู้โดยสารที่มีรอบเอวเกิน ห้าสิบหก นิ้ว

สายการบินในต่างประเทศอีกหลายสายการบิน
ก็ออกกฎมาลักษณะคล้ายแบบนี้เหมือนกัน

ไม่สามารถรองรับผู้โดยสารที่มีน้ำหนักเกิน
หรือผู้โดยสารที่มาพร้อมเด็กได้
ส่งผลให้การบินไทยต้องปฏิบัติตามข้อบังคับดังกล่าว

ส่วนที่นั่งชั้นประหยัดยังไม่ได้มีกฎข้อห้ามแต่อย่างใด
มันอยู่ที่ตัวความยาวของสายด้วย
นะครับว่าสายเนี่ยสามารถจะอ้อมโอบตัวรับได้ขนาดไหนนี่ใน
ในสายอย่างที่ว่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือผ่านในบริเวณหน้าตักไป

ในไซส์ของคนที่ตัวใหญ่มากเนี่ย
มันไม่สามารถจะรัดเข็มขัดนิรภัยได้
เมื่อเข็มขัดนิรภัยไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไม่ได้
ที่นั่งชั้นธุรกิจจะมีความกว้าง ยี่สิบ นิ้ว
ปรับนอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
แต่เข็มขัดที่มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย
ของที่นั่งรุ่นนี้มีลักษณะสั้น
ต้องคาดเหมือนการคาดในรถยนต์
จึงทำให้สายการบินไม่สามารถออกตัวเดินทาง
สำหรับผู้โดยสารที่มีรอบเอวมากกว่า ห้าสิบหก นิ้ว
หรือผู้โดยสารที่มีน้ำหนักเกิน
และผู้โดยสารที่มีทารกเดินทางมาพร้อมกันแบบนั่งตัก
ผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
ระบุว่าแม้ผู้โดยสารส่วนใหญ่จะซื้อตัวเครื่องบินออนไลน์
แต่พนักงานที่รับเช็คอินของสนามบิน
ก็มีสิทธิ์ปฏิเสธการเช็คอินของผู้โดยสาร

ผู้โดยสารดังกล่าวจะไม่ได้รับความสะดวกและความปลอดภัย
ไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยสายการบินเขาไม่ปฏิเสธ

ซึ่งในในพื้นฐานเนี่ยปฏิเสธของเขาเนี่ย
ก็จะมีการชดเชยเยียวยากันไป
แต่หลักๆก็คือการคืนตัว

ที่มีการประกาศระเบียบดังกล่าวออกมา
ก่อนหน้านี้สายการบินในต่างประเทศ
ก็มีการออกระเบียบในลักษณะเดียวกัน
บังคับให้ผู้โดยสารที่มีน้ำหนักเกิน

ขณะที่หลายสายการบินในสหรัฐอเมริกา
บังคับให้ผู้โดยสารที่มีน้ำหนักเกิน
ต้องซื้อที่นั่งเพิ่มอีกหนึ่งที่
สุธิเกียจเกษมฮิรันโยดมถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน